ช่วงนี้มีงานมีงานบูมเข้ามาค่อนข้างเยอะ
เป็นงานแบบเป็นงานเวิร์คชอปสัมมนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นสามงานติดกันเสียงก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะใช่
ก็ใช้พลังเยอะไปหน่อยค่ะ
ก็สิ้นสิ้นปี สิ้นปีอย่างนี้เกดก็เชื่อว่าก็จะเป็นสำหรับ
หลายคนทุกคน ทุก ธุรกิจ นะคะ

ช่วงนี้เห็นพี่เกดก็มีงานเยอะก็เลยไม่ได้ไปแบบภูเก็ตอย่างนี้เลยอยู่ไทยเป็นอยู่กรุงเทพเป็นหลักเลยครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้อยู่กรุงเทพเป็นหลักแต่ว่าก็มียังมีไปบ้างอยู่ยังมีไปบ้างอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมีไปต่างประเทศช่วงนี้
พอพออะไรเริ่มเปิดเราก็เริ่มแบบว่าออกจากประเทศบ้างค่ะ
คุณลูกก็ช่วงนี้ก็ มีวินัยมากช่วงนี้ฝึกฝึกว่ายน้ำอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการแข่งขัน

ประเทศอยู่หลายๆหลายๆแมทนะคะ
ใช่ค่ะก็ส่วนมากก็จะเอ่อก็

เรียนที่กรุงเทพแล้วค่ะ ค่ะเขาก็

แล้วค่ะกับน้องชายคุณแม่อะไรก็อยู่

ค่ะก็ ตอนนี้ก็มุ่งทำงาน ใช่ค่ะ ค่ะทำงานค่ะ
เน้นงานแล้วก็เน้นดูลูกค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวพี่ลูกเกดก่อนนะครับขออนุญาตนะฮะขอบคุณนะคะ